เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้นะคะลูกสาวของคุณลุงที่อยู่ในคลิปอะค่ะเขามาร้องขอความเป็นธรรมคือคุณลุงถูกผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจมารวบตัวนะคะ ครับ
อ้างว่าคุณลุงคนนี้ขายยาบ้าเหมือนกับจะมาล่อซื้อแต่ลูกสาวบอกว่าพ่อไม่ได้ซื้อขายยาบ้าไม่ได้มีของกลางยาบ้าไม่ได้มีเงินล่อซื้ออะไรจากตำรวจด้วย
แต่เหมือนตำรวจยัดเยียดแล้วพ่อก็ถูกทำร้ายด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่นะคะในโลกโซเชียลก็แชร์เอาไว้ตั้งคำถามว่าทำเกินกว่าเหตุไหมก็จะมีกลุ่มผู้ชายเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจรวบตัวผู้ชายสูงอายุเสื้อส้มๆคือตะครุบจนลุงคนนี้นอนกับพื้นเลยนะคะ ในคลิปจะเห็นว่าเหมือนกับมีเลือดออกที่ปากด้วย อืม
มีคนถ่ายคลิปเป็นเสียงผู้หญิงก็ตะโกนตลอดว่าห้ามตีห้ามทำร้ายนะคะคลิปนี้ก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลทีนี้เราตรวจสอบให้ ทีมข่าวติดต่อไปที่คุณพันธิราจูด้วงเป็นคนถ่ายคลิปเป็นลูกสาวของคุณลุงที่อยู่ในคลิปคุณลุงก็คือนายวีจูด้วงอายุห้าสิบห้าค่ะคือตำรวจเนี่ยมาจับตามในคครับ ลิปนะคะลูกสาวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.บางระกำมาล่อซื้อยาบ้าจากพ่อ ลูกสาวยืนยันว่า ครับ
ซื้อขายยาบ้าไม่เคยซื้อขายยาบ้าด้วยของกลางก็ไม่มี เงินล่อซื้อก็ไม่มีแต่ตำรวจชุดนี้พยายามที่จะยัดเงินของกลางใส่มือ พ่อก็ไม่รับเพราะพ่อไม่ได้ขายยาบ้า ก็เลยถูกตำรวจชุดนี้ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ คือลูกสาวก็ครับ เข้าไปห้ามแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะเพื่อจะได้เป็นหลักฐานแต่ตำรวจชุดนี้ท้าทายว่าถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายแล้วก็เอาคลิปนี้ไปแชร์เพื่อร้องขอความเป็นธรรม เธอบอกว่าพ่อยังอยู่ที่โรงพักบางระกำค่ะวันนี้เพิ่งไปเยี่ยมมาพ่อบอกว่าก็บาดเจ็บหลายแห่งนะคะฟกช้ำหลายจุดเลยโดนซ้อมทั้งทั้งที่ไม่ได้มีของกลางอะไรที่ตัวลูกสาวบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะทีมข่าวก็โทรศัพท์ติดต่อไปที่รองผู้กำกับสภ.บางระกำเพื่อสอบถามเรื่องนี้ ได้รับครับ
คำตอบมาว่าชุดสืบสวนของสภ.บางระกำมีหลายชุดเดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่าตามที่เห็นในคลิป ใช่ตำรวจจริงไหมใช่ตำรวจของสภ.บางระกำไหมหรือว่าเป็นตำรวจชุดไหนนี่ค่ะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดทางตำรวจบอกยืนยันจะให้ความเป็นธรรม อ่า